วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม

วันนี้ข่าวแน่นๆเด็ดๆรอคุณอยู่เพียบเลยนะครับ
ผมเริ่มแรกที่ข่าวนี้ก่อนเลย

มันนอนแบบนี้เดี๋ยวมันยกขึ้นเองมันไม่ยุ่งแหละ

คือใครก็คิดเป็นอย่างอื่นนะฮะ

แต่ใครมาเห็นนี่หลับจริงเหรอ

มาช่วยกันยกหัวทียกท้ายที
นายประเสริฐคนนี้อายุหกสิบปี

เขารักการดื่มเหล้าเป็นชีวิตจิตใจ
ยกนายประเสริฐให้ออกจากริมถนน

ตลาดท่าชีตะบนในเมืองอำเภอเมืองครับ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าเวลาที่
คุณลุงประเสริฐเนี่ยเมานะเขาสามารถหลับได้ทุกที่
แล้วหลับลึกหลับสบายฝนตกแดดออกหลับได้ดี

คือหลังจากถูกยกมาแล้วนะขยับไปหลายท่าแล้วเนี่ย

จากนั้นก็หลับต่อฮะ หลับต่อครับคุณผู้ชม หลับต่อ
ขนาดกลางถนนก็หลับมาแล้วคือรถยังต้องหลบอะครับ
ดีนะที่วันนี้ไปหลับหน้าบ้านคนอื่น
เจ้าหน้าที่เลยใช้สายยางรถน้ำฉีดใส่หน้า

โอ้โหช่วยกันหามลุงประเสริฐเนี่ยไปนอนที่อื่นให้พ้นถนน
นะครับ พักใหญ่
อย่างที่บอกเมื่อกี้คุณวราพรบอกเออนี่ก็นี่เขาฟื้นแล้วนี่
ใช่ครับลุงประเสริฐแกได้สติมาแป๊บนึง
แต่พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็ฟุบลงไปนอนต่ออีกรอบ
สุดท้ายญาติญาติลงประชามติกันปล่อยให้นอนตรงนี้แหละ
เดี๋ยวสั่งเมาก็กลับบ้านเองโอ้ยระวังระวังนะ
คือเขาต้องช่วยกันยกออกไปเพราะว่าไปหลับอยู่กลางถนน